ตามความคืบหน้าการขยายผลคดีบ่อนพนันเฮียตี้ย่านพระรามสาม
ที่ยิงกันสี่ศพนะฮะ ใครยิงใครตายแล้วใครหนีไปอะไรยังไงบ้าง ค่ะ
ใครไปซุกซ่อนไปทำลายหลักฐานไปโยกย้ายของกลางบ้าง
ตกลงอันนี้ยอมรับแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นบ่อนจริง
เขาก็ยอมรับแล้วนะของกลางเนี่ยที่ถูกย้ายไปแล้วกล้องวงจรปิดเห็นเนี่ย
นี่คือหนึ่งในคนที่ไปย้ายของ มามอบตัวกับตำรวจเมื่อวานนี้
วันนี้ตำรวจพาตัวไปชี้จุดที่เอาของกลางไปซ่อนนะครับ
อุปกรณ์การเล่นพนันในบ่อนแห่งนี้ที่อาคารพาณิชย์สามชั้นนะครับ
แถวแถวพระรามสามนะครับบ่อนเฮียตี้
หลังจากที่ไปตรวจค้นในอาคารก็พบว่าประตูเหล็กด้านหน้าถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาเปิดเข้าไปได้
ตำรวจไปเจอในต้นนะตรงเข้าไปตรวจค้นทั่วบริเวณนะครับ
แล้วก็ค้นหาอยู่ไม่นานก็เจอของกลางจนได้นะครับ
ตามที่นายคนนี้เขาชี้จุดเอาไว้นะครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับของกลางทั้งหมดถูกเก็บไว้ชั้นล่างในตึก
ใส่กล่องอย่างดี บางอันก็ถูกคลุมด้วยพลาสติกอย่างมิดชิดเลยนะครับ
โต๊ะพนันหกตัวเก้าอี้สิบแปดตัว
กล้องวงจรปิดแปดตัวถาดวางชิปอีกหกถาด
ไพ่แปดโหลเท่ากับสิบหกสำหรับ
หลักฐานเด็ดก็คือชิปแลกเงินสดในบ่อนสองถุง
มีกว่าห้าร้อยชิ้นนี่เป็นหลักฐานทั้งหมด
ไปไล่ดูนี่เห็นแน่คืนนั้นใครยิงใครอะไรยังไง
มูลค่าชิปแลกเงินสดที่ยึดได้จากบ่อนเฮียตี้ในครั้งนี้
แลกเป็นเงินสดนะครับจะมีราคาแตกต่างกันไป
ตามแต่ละสีของชิปนะครับชิปสีเหลืองแดงแลกได้เหรียญละหนึ่งร้อย
สีเหลืองเหรียญละห้าร้อยสีเขียวอ่อนจะมีสองราคานะครับ
เหรียญละห้าร้อยหรือหนึ่งพันบาทสีฟ้าแดงมีสองราคาเหมือนกัน
เหรียญละหนึ่งพันถึงหนึ่งหมื่นบาท สีส้มนี่สองราคาเหรียญละหนึ่งหมื่นถึงห้าหมื่นนะฮะ
หากรวมกับชิปของกลางที่ยึดได้ทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยกว่าชิ้นเนี่ย
เท่ากับว่าหลากหลายร้อยล้านบาทนะฮะนี่ครับเอาไว้ให้นักพนัน
อาคารนี้อยู่ซอยเดียวกันกับจุดเกิดเหตุยิงกันสี่ศพนะครับ
ชั้นหนึ่งเป็นชั้นที่เจ้าหน้าที่พบอุปกรณ์ที่ใช้เล่นพนันชั้นสองถูกทำเป็นห้องพัก
มีที่นอนเสื้อผ้ารองเท้าต่างหูของใช้ผู้หญิงวางอยู่ด้วย
ชั้นสามเป็นห้องโล่งเป็นที่เก็บจานชามของใช้อื่นตำรวจบันทึกแล้วก็เก็บหลักฐานไว้หมด
ทางรักษาการภูมิกับการสอนอทุ่งมหาเมฆ
เพิ่งมาทำหน้าที่แทนคนเดิมที่ถูกย้ายไปนะฮะหลังจากเกิดเรื่องเนี่ย
บอกว่าได้พาคนที่รู้ข้อมูลการเก็บซ่อนของกลางอุปกรณ์มาชี้จุด
เพื่อตรวจยึดอายัดไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวเอาไปขยายผลเอาไปไล่สอบสวนสืบสวนเพิ่มเติม
ในต้นเนี่ยที่ว่าอยู่ในกล้องวงจรปิดไปช่วยเขาย้ายของเนี่ยจะเป็นผู้ต้องหาเลยหรือไม่
เดี๋ยวต้องขยายผลก่อนว่าเกี่ยวข้องกับคดีนี้มากน้อยขนาดไหน
ทางฝ่ายสืบสวนจะต้องไปขยายผลนะครับในส่วนของของกลางอื่นนะครับที่ยังไม่ปรากฏในนี้
แล้วก็คณะทำงานพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องสอบปากคำนะครับผู้เกี่ยวข้องรายนี้
ว่ามีส่วนร่วมหรือรู้เห็นอย่างไรและจะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างไร
ผมขออนุญาตไม่ตอบคำถามนะครับขอบคุณครับ
ส่วนตัวในต้นเองเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ไปช่วยยงช่วยย้ายอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็มาเจอตำรวจมาพบตำรวจแล้ว
ชาวบ้านแถวนี้นะครับ บอกว่า คนที่พักอาศัยที่ตึกนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นแม่ครัวทำกับข้าวขายในบ่อน
แต่หลังเกิดเหตุไม่เจอเลยนะครับคืนวันเกิดเหตุชาวบ้านแถวนี้บอกว่าก็เข้านอนกันเร็วด้วย
ได้ยินแค่เสียงปิดประตูไม่มีเสียงการขนย้ายอะไรได้ยินนะฮะ

ก็ไม่รู้ว่าเขามี อ๋อ แล้วเขาไม่อยู่แล้วเหรอลุง
เขาก็ปิดบ้านไป ปิดปิด ก็ปิด
สำหรับเหตุการณ์นี้ถ้าจำกันได้นะคะมีลูกน้องมีที่ว่าเป็นคนเป็นกาดของบอลที่ชื่อในบอยเนี่ยติดต่อตำรวจมาบอกว่าจะขอเข้ามอบตัว
แต่ยังไม่มีความแน่ชัดว่าจะมอบไม่มอบหรืออย่างไร

ตำรวจขออำนาจสารอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับนายพิพิษศรีสุวรรณหรือในบอยบ้านครัววัยหกสิบเอ็ดปี
ข้อหาที่ออกก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ซึ่งตำรวจมีพยานหลักฐานว่าในวันที่เกิดเหตุ
นายบอยเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงใส่นายถาวรศรีสดวัยห้าสิบเอ็ดปีเสียชีวิตภายในบ่อน
ซึ่งก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่านายบอยติดต่อจะเข้ามอบตัวแต่มันไม่มีความชัดเจน
ตำรวจก็เลยขอสารออกหมายจับค่ะ
ทางศาลเนี่ย อนุมัติในการ ออกหมายจับตัวนายพิพิธหรือ บอยศรีสุวรรณนะครับ
ตอนนี้เนี่ยฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการติดตามตัวผู้ต้องหามา
เพื่อที่ดำเนินการตามกฎหมายนะครับในข้อหาพยายามในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ตรวจสอบประวัติในบอยนี่โชคโชนเหมือนกันนะคะ
มีประวัติถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปี สองพันห้าร้อย
พฤติกรรมคือชอบเล่นการพนันตั้งแต่เด็กมีนิสัยเป็นนักเลง
นักการเมืองคนดังด้วยแต่จากการสืบสวนตอนนี้ยังไม่พบว่า
บอยมีส่วนเกี่ยวข้องกับบ่อนที่เกิดเหตุหรือเปล่านะคะ
ส่วนในนบวัยยี่สิบห้าปีบุคคลที่เห็นในภาพที่กำลังเข็นเก้าอี้เนี่ยนะคะ
คนนี้ค่ะที่เราวงเอาไว้ให้การบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเด็กซื้อของให้นักพนันในบ่อนนี้
ซึ่งเขาออกงานตั้งแต่สองทุ่มแล้วแล้วก็แวะดื่มสุราระแวกใกล้เคียง
แต่อยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดก็เลยกลับเข้าไปดู

จากนั้นกลุ่มเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่เนี่ยก็ให้เขาช่วยเก็บของกันด้วยค่ะ
ปัญหาก็คือความอุกอาจที่เกิดขึ้นนะฮะ ใช่
เปิดบ่อนก็ผิดอยู่แล้วยิงกันตาย
แทนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันขนย้ายของก่อน
ศพยังนอนเกลื่อนเนี่ย ไม่แคร์ศพเลยจริงจริงค่ะ
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา
ยืนยันนะครับว่าที่บอกเมื่อวานนี้ว่าให้เวลาผบชนผู้
บัญชาการตำรวจนครบานสามวัน จะต้องปิดคดีนี้ให้ได้จับคน
ร้ายให้ได้ ทั้งเรื่องของการลักลอบเปิดบ่อนแล้วก็ยิงกัน
เสียชีวิตสี่ศพเนี่ยพบตรยืนยันว่าไม่ได้พูดเล่นเอา
จริงนะครับ ถ้าเกิดว่าพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้
บัญชาการตำรวจนครบานภายในสามวันนับตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็จะคือ
ที่สิบสิงหาคมยังเคลียร์คดีนี้สะสางคดีนี้ให้ชัดเจน
ไม่ได้ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ แม้ว่างานของผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานต้องรับผิดชอบงานหลายด้านแต่เรื่องนี้ผู้
บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องการเปิด
บ่อนเรื่องการยิงกันตายในบ่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะ
ฉะนั้นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล จะต้องจัดการให้ได้ไม่อย่าง
นั้นภายในสามวันก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ถึงสิบสิงหาคม
หากยังปิดคดีนี้ไม่ได้ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบนะฮะ